เอาล่ะพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศสงบจิตสงบใจ
ไปเข้าวัดขอพรขอโชคขอลาบกันหน่อยดีกว่า
ไปที่ปฐุมธานีใกล้ค่ะไปขอพรจากไอ้ไข่
หลายคนก็ไปกันที่นี่คุณผู้ชมมีคนดังไปด้วยพูดว่า
จริงไปที่วัดบึงบาประพาสวัสดิ์หรือวัดคลองสิบ
น้องเสือตะมนต์บึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
คุณดูชาวบ้านเขาก็เดินทางไปกราบไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่
แล้วก็มาขอพรจากไอ้ไข่
ว่ากันว่าไอ้ไข่วัดนี้ให้โชคให้ลาบมานักต่อนักแล้ว
และก็ไม่ได้มีแค่คนทั่วไปด้วยนะ ยังไง
วันนี้ที่เราไปเนี่ยมี

สสรพทมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อะไรอะ สสรพทคุณไม่รู้จักนะนี่ไง สดใสรุ่งโพทอง คุณอาสดใสรุ่งโพทอง ก็ตัวย่ออักษรย่อไง อะไรอะไร โอ้ย สสรพท นึกว่าสสอะไรมาทำไมคำนำหน้ายาวจัง สดใสรุ่ง

ชวนน้องมายมิ้นเนี่ยมากราบไหว้เพราะเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในสิ่งที่ขอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็นำบรรยากาศมาให้ดูกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ค่ะ
หลายคนฟังข่าวแล้วก็อยากจะไปกราบไหว้ตามความเชื่อตามข่าวดูบ้าง
อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเราไม่ว่ากัน
หรืออยากจะไปชมบรรยากาศไปถ่ายรูปก็ได้เหมือนกัน
แต่ไข่เนี่ยมีเยอะมากหลายจังหวัดนะ
มีหลายจังหวัดคุณผู้ชมยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ
ไปต่อกันเลยเรื่องของความเชื่อคนที่มีความศรัทธาในตัวของกุมารไอ้ไข่
ตอนนี้มีหลายจังหวัดมากไปอีกหนึ่งที่กันเลยจ้า
วิหารวัดไซค่ะอยู่ตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองอ่างทอง
ที่นี่ก็มีชาวบ้านมีนักเสียงโชคเดินทางไปจุดทูบ
ปิดทองไปกราบไหว้ขอพรจากรูปปั้นไอ้ไข่หรือตาไข่กันต่อเนื่องเลยนะ

ก็จะต้องมีการจุดประทัดแก้บนหลังจากที่สมปรารถนากันไปแล้ว
ไอ้ไข่ที่วัดไซเนี่ยนะคะมีคำร่ำลือเล่าขานกันบอกว่า
เคยแสดงปฏิหารปรากฏกายให้เห็นเป็นเด็กมัดผมจุกชอบเล่นอยู่กับม้า
อยู่ภายในวัดไซช่วงกลางคืนค่ำคืนนี่เป็นคำบอกเล่ากันมา
นายสันติทองหล่ออายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะมัคคทายกวัดไซก็เล่าให้ฟังนะบอกว่า
ไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้ใช้มวลสารจากไอ้ไข่ที่วัดเจดีนครศรีธรรมราช
หล่อจำลองเป็นรูปไอ้ไข่ให้ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง
และจังหวัดใกล้เคียงได้มากราบไหว้กันนะคะ แล้วเขาบอกว่าที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านจำนวนมาก ครับ
ที่เคยมาขอโชคขอลาบแล้วก็ได้โชคได้ลาบกลับบ้านไปคนละมากมาย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ทุกคนที่มาขอนะแล้วจะได้กลับไปเหมือนกัน
คนที่ขอแล้วสมหวังเราก็จะเห็นว่าเขามาแก้บนส่วนคนที่ไม่ได้มาแก้บนก็เยอะ

ไปต่ออีกที่หนึ่งค่ะวัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปไหว้ขอพรแล้วก็ขอโชคขอลาบจาก

ส้มฉุนนี่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังประจำวัดเหมือนกันนะ
โดยทุกคนเขาจะเส้นไหว้ไอ้ส้มฉุนเนี่ยด้วยน้ำแดงของเล่นเด็ก
โดยเฉพาะพวกหนังติ๊กหนังสติ๊ก แล้วก็พวกม้าก้านกล้วยของเด็กเล่นสมัยโบราณเนี่ยค่ะ
แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าสีแดงซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นสีโปรดของไอ้ส้มฉุนนะ
ก็เป็นการไปขอโชคขอลาบเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนั่นเองนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปขอเช่าวัตถุมงคลที่วัดกันเยอะมากเลยนะ
มีทั้งวัตถุมงคลหลวงปู่คล้อยอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็ไอ้ส้มฉุน
เล่นเอาโอ้โหตู้พระนี่เกลี้ยงตู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
นี่ให้ดูบรรยากาศกันไปแบบนี้นะคะมันเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนะ จริง
อีกหนึ่งที่ฮอตฮิตมากปิดท้ายไปเลยที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง
ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไซค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็มีนักเสี่ยงโชคมีชาวบ้านทั่วไปมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจะไปขอโชคขอลาบ
ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพ่อปู่ฤษีพรมเมษนี่แหละ
ใหญ่มากสูงสามสิบสี่เมตรองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
กุมารเจ้าสัวเหงองค์พญานาคเจ้าแม่ตะเคียนองค์เทพทันใจและเงาะป่าที่นี่
เพียบนางสาวแตนนางสาวแตนคำอ้องสวยนะเสื้อสีเทาคุณพี่เสื้อสีเทา
เดี๋ยวเราเห็นคุณพี่เสื้อสีเทาอีกคนนึงอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
เป็นอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาแก้บนองค์เทพทันใจพ่อปู่ฤษีพรหมเมธนะคะ
แล้วก็กุมารเจ้าสัวเหงเพราะว่าเขาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เขาบอกได้เงินไปหลายหมื่นบาทเหมือนกัน
ส่วนอีกรายค่ะนางสาวกนกกรมณฑาทัศน์ คุณพี่เสื้อชมพูเนี่ยอายุ ยี่สิบแปด ปี
ก็มาพร้อมกับเพื่อนรายนี้ถูกเลขท้ายสองตัวเหมือนกันรับเงินไปห้าหมื่นบาทจ้า
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ฮอตฮิตมากนะคะ
เพราะว่าหลายคนเขามาขอโชคขอลาบบางคนเขาสมหวัง
แต่คนที่ไม่สมหวังเราก็ไม่ได้มาบอกคุณผู้ชมไง
ซึ่งมันมีเยอะมากแต่ถ้าใครขอพรแล้วไม่ได้พร
งเลยงงเลย